ทีนี้มาดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี
หัวอกคนเป็นแม่แม่มือใหม่ด้วยใจสลายเลยนะคะ
คุณแม่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะคุณผู้ชมให้นมจากเต้าลูก

ขึ้นมาอีกทีเห็นผ้าห่มปิดที่บริเวณหน้าของลูก
ดึงผ้าห่มออกช็อกเลยค่ะ ลูกเสียชีวิตแล้วนะคะ ค่ะ
ทีนี้หมอบอกว่าดูจากการเสียชีวิตของลูกเนี่ย
อาการที่ลูกเสียชีวิตมันเป็นลักษณะคือผิดธรรมชาติ
ถามว่าทำไมรู้ได้ยังไงก็เพราะว่าปากและจมูกของน้องเนี่ย
มีน้ำลายออกมาด้วย เนี่ยคุณหมอบอกว่าลักษณะแบบนี้ ค่ะ
มันเป็นลักษณะการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่ตำรวจสพเมืองจันทบุรีได้รับแจ้งบอกว่า
มีเด็กทารกวัยห้าเดือนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านพักคนงานพื้นที่หมู่ สิบเอ็ด
บ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรี
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ไปพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลพระปกเกล้าแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
พอไปถึงเนี่ยไปพบลักษณะเนี่ยคุณผู้ชม
ลักษณะเนี่ยคือเป็นห้องแถวสร้างเป็นบ้านพักคนงาน
ภายในห้องไปพบศพเด็กทารกเพศชายอายุห้าเดือนสามวัน
หงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ศีรษะของน้องเนี่ยตะแคงหันไปทางด้านซ้าย
มีฟองน้ำลายออกมาจากทางปากแล้วก็จมูก
มีผ้าห่มสีแดงลายการ์ตูนวางอยู่ข้างตัวน้องนะคะ
ตอนนั้นคือตอนที่นักข่าวไปถึงตำรวจไปถึงหมอไปถึงเนี่ยนะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกเพียงว่าเห็นผ้าห่มมันคลุมหน้าลูกอยู่
พอเอาผ้าห่มออกเท่านั้นแหละค่ะช็อกเลยลูกเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยส่งศพทารกไปชนะสูตรการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระปกเก้า
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
ทีนี้นักข่าวของเราคุณระวิการแก้ววิจิตรเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ไปพบว่าบ้านเนี่ยมีลักษณะเป็นห้องพักปลูกติดกันทำเป็นบ้านพักคนงานโรงงานแกะสลักหินแร่
ไปพบกับคุณพ่อของน้องชื่อว่านายลิขิตเพ็งเดชอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคุณพ่อของน้องไตตันที่เสียชีวิต
นายเพ็งเดชเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างแกะสลักวันนี้เนี่ยถึงขั้นต้องหยุดงานค่ะ
เนื่องจากว่าคุณแม่ของน้องไตตันเนี่ยก็คือนางสาวนัชชาภัยรัฐอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีไม่ไหวค่ะไม่ไหวจริงๆ
สภาพจิตใจย่ำแย่มากลูกคนที่เสียชีวิตเป็นลูกคนแรกด้วยเป็นลูกชายคนแรกเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน
เมื่อคืนภรรยาเนี่ยร้องไห้ทั้งคืนนอนไม่ได้ กินไม่ได้เพ้ออยู่ตลอดเวลาค่ะเพ้อถึงลูกชายซึ่งฝ่ายสามีเนี่ยต้องคอยให้กำลังใจไม่กล้าที่จะปล่อยให้ภรรยาเนี่ยอยู่คนเดียว ค่ะ

ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
ก็นอนปกติแต่ผ้ามันปิดหน้าเขาไง ใช่ เอาผ้าออก ก็เห็นสภาพลูกก็ เขาก็ไปแล้วอะแต่พอเห็นเห็นหน้าลูกอะคือเราก็รู้แล้วอะว่าเขาเป็นไอ้นั่นไปแล้ว ค่ะ แล้วก็คุณพ่อก็ อืม แล้วก็ปลุกภรรยา ใช่ ผมก็เรียกแฟนผม แฟนผมก็เห็นก็ ร้องลั่นผมก็ เปิดประตูเรียกลูกพี่ลูกพี่ผมก็นั่งทำงานแกะ ค่ะ

ตัวน้องเริ่มค่อนข้างแข็งแล้วแต่ผิวก็นิ่มอยู่อะแต่คือมันไม่ได้อ่อน
แบบอย่างนี้แล้วไม่อุ่นไม่อะไรแล้วใช่ไหมคะ ตอนนั้นช็อกมาก รักเขาด้วยถ้าชันสูตรมาแล้วมันไม่มีโรคค่ะ
การหายใจผมว่าน่าจะ ท่า พ่อของน้องไตตันให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
คบหากับภรรยามานานกว่าสองปี มีลูกชายคนนี้ตั้งใจเลี้ยงมาก
คือถึงขั้นที่ว่าไม่ให้ภรรยาทำงานเลยอะค่ะอยากจะให้ภรรยาเลี้ยงลูกอย่างเต็มที่
ไม่มีพ่อแม่คนไหนคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
แล้วก็ระหว่างที่ทีมข่าวของเราคุยกับคุณพ่อของน้องไตตันนะนะ
แม่น้องไตตันร้องไห้ไม่หยุดจริงคุณผู้ชม
คือยังเสียใจตลอดเวลานะคะแต่สุดท้ายคุณแม่ของน้องไตตันก็ยอม
เปิดใจให้ข้อมูลกับทีมข่าวเรานะ นางสาวนัชชาภัยรัฐค่ะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีก็เล่าให้ฟังว่าช่วงที่ให้นมลูกเนี่ยเป็นช่วงเช้า
ตามเวลาปกติก็ลูกชายรู้สึกตัวมาดื่มนมอะไรแบบนี้นะคะ
คือให้ลูกกินนมของแม่เองไม่ได้ให้กินนมผง
ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ดื่มนมเยอะนะคะ ลูกชายดื่มนมแม่ได้ไม่นาน
พอดื่มได้สักแป๊บนึงเริ่มอิ่มน้องไตตันเริ่มหลับค่ะ
เคลิ้มหลับไป แม่เนี่ยก็เอาผ้าห่มที่เคยใช้ห่มให้ลูกเป็นประจำนี่แหละค่ะ
ผืนเดิมผืนนี้คลุมไว้ที่หน้าอกของลูกชาย
แม่เองก็เผลอหลับไปด้วยคือหลับไปพร้อมกันกับลูก
ลูกยังอยู่ในอ้อมอกกันนะคะสามีนอนอยู่ข้าง
แต่สามีตื่นขึ้นมาก่อนสามีตื่นขึ้นมาแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังอะ
ลองเปิดผ้าดูเพราะเห็นว่าผ้าคลุมหน้าคลุมตา
แล้วก็เห็นว่าน้องไตตันเนี่ยน้ำลายฟูมปากแล้วก็มีเลือดออกด้วยนะคะ
ทีนี้คุณแม่บอกว่า คุณหมอบอกกับแม่ว่า
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าน้องไตตันเสียชีวิต
จากการขาดอากาศหายใจเพราะมีผ้าห่มมาปิดหน้าหรือเปล่า
หรือเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรแต่เป็นไปได้ว่า
อาจจะมาจากโรคโรคหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในเด็กทารก
เดี๋ยวลองฟังข้อมูลจากคุณแม่ดูค่ะ ตอนนั้นเขาก็ ตัวนิ่งแล้วอะ
แบบเขาไม่อะไรแล้วอะเรียกเขาเขาก็ไม่ตื่นแล้วอะ
ทำไมเราไม่เอกใจว่าทำไมลูกเราไม่ตื่นวะหรือว่ายังไง
เราไม่ได้ตื่นมาดูลูกเราก็หลับเห็นเขาหลับแล้วก็
เราก็หลับไปด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเราหลับไปนานเท่าไหร่แล้ว
แล้วก็แบบทำไมไม่เอกใจว่าทำไมลูกไม่ร้องเลย
ไม่ตื่นสักทีอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราไม่เอกใจตรงนี้เลย
จนแฟนตื่นมาเห็นผ้าห่มปิดหน้าลูกแล้วเขาไปดู
กลัวลูกหายใจไม่ออกไปเปิดมาคือตอนนั้นคือเขาไม่อยู่แล้ว
ทีนี้แม่ของน้องไตตันเนี่ยเล่าต่อนะคะบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ตั้งครรภ์
จนกระทั่งน้องคลอดออกมาเนี่ยตัวคุณแม่เองแล้วก็ตัวลูกเนี่ย
แข็งแรงดีไม่เคยมีอาการเจ็บป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรมาก่อน
ตลอดเวลาห้าเดือนที่เลี้ยงลูกชายมาเนี่ยนะคะ คุณแม่บอกว่าน้องไม่เคยมีอาการ
ป่วยรุนแรงนะ ส่วนเรื่องของการกินของลูกลูกสามารถทานนมได้ตามปกติ
มีเพียงเรื่องของน้ำหนักตัวที่ครั้งล่าสุด
พาไปโรงพยาบาลไปฉีดวัคซีนแล้วก็มีการชั่งน้ำหนัก
ตอนนั้นได้แปดกิโลกรัมกว่าคุณหมอบอกว่าน้ำหนักเกิน
แต่คุณหมอก็ไม่ได้มีการสั่งให้ลดน้ำหนัก
คุณแม่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่คิดว่าจะเกิดกับลูกชาย
และไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วแบบนี้
ตัวเธอเองกับสามีตั้งใจไว้เลยนะคะบอกว่า
ตั้งใจจะมีลูกคนนี้เพียงคนเดียวและเป็นลูกคนแรก
แล้วตัวเธอเองก็ทำหมันแล้วด้วยค่ะนี่ไง
รับนะว่าคนเป็นแม่หัวอกคนเป็นแม่ทำใจไม่ได้หรอกค่ะ

สำหรับการตรวจชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอตอนนี้ยังไม่ยืนยันว่า
น้องไตตันทารกวัยห้าเดือนสามวัน
เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจเนื่องจากว่ามีผ้าห่มปิดหน้า
แต่คุณหมอบอกว่าอันนี้ เป็นกรณีการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
รอก่อนเดี๋ยวจะเอาศพน้องไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
ซึ่งคุณพ่อของคุณแม่ของน้องไตตันก็อนุญาตนะคะ
อนุญาตให้คุณหมอทำตามขั้นตอนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการผ่าชนะสูตรพลิกศพต่อไปนะคะ
นะคะต้องขอแสงความเสียใจด้วยจริงดังนั้นตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ว่าเกิดจากอะไรขาดอากาศหายใจสำลักนมหรือว่าเกิดจากโรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับเด็กทารก
แต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงสำหรับเหตุการณ์นี้ ค่ะ